แว้งมาถึงฉันไอ้เมย์มันใส่เพราะมันจะท้อง

อุ้ยยามหิตยังโควิดมันทำอะไรเธอไม่ได้หรอก

หนุ่มแว้งไปแว้งมากำลังให้หลักการวิชาการ

ไม่เจอฉันหลายวันนี้มันเป็นอะไรนักหนาเหรอ

มองไง อุ้ยท่านี้เหมือนเหมือนท่านนี่เลยนะ ใช่ป่ะ เหมือน จริง
เหมือนคุณพ่อเลยอะ เออท่านสุชาติเลยอะ ท่านสุชาติ
หลัง จิตใต้สำนึก หลังนี่แหวะแหวะหน้าอกบ่อยนะ

พี่เบิร์ตเขาก็บอกว่าเขาแต่งตัวอย่างนี้แหละ
อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมคุณแม่ชอบใส่เสื้อแหวกเป็นอกข้างล่าง

ถ้าไม่มีหมาไปปั่นก่อนอะพี่เบิร์ตแกไม่แว้งใครหรอกนึกออกป่ะถ้าไม่มีใครไปนั่งปั่นพี่เบิร์ตอะ นี่พูดนี่นี่พูดถึงแม่ชม
ขนาดนี้เลยเหรอ คุณแม่ ถ้าไม่มีใครไปปั่นแกวันกันชงกันจะไม่ต้องไปปั่น ไม่ใช่อันนี้ในสามแซ่บแล้วคนที่เขียนสคริปต์ถามที่ใคร
คนเขียนสคริปต์ไปถามนี้ คุณนิดค่ะ เอาเหรอโอเครายการดีค่ะได้ดูแล้ววันอาทิตย์ ถ้าไม่มีอืมอีหนุ่ม อุ้ยทำไมเปลี่ยนเร็วแล้วคุณแม่ ปกติพี่จะบอกว่าแบบเป็นน้องพีพีไง อยากเป็น อยากเป็นพีพี พีสวย พีพีนางสวย น้องพีพียังสวยจริงๆ ไม่ใช่คือ
แบบดูดีอะ นางสวยพี่นางตัวเล็กนางตัวเล็กจริงนางสวยนางใส่อะไรก็สวยนางดูนาง

มีไส้ อืมตัวเล็กจริงจริงเนอะนางสวยต้องรอแบบ
นางรวยรวยจริงๆนี่ ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา